เรื่องที่ดิฉันจะเล่าต่อไปนี้จะใช้คำว่าขโมยหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ
เอาเป็นว่าหยิบละกันผู้หญิงคนนึงคุณผู้ชมเธอท้องสองเดือน
เข้าไปในร้านสะดวกซื้อนี่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดใช่ไหม
หยิบเอาสบู่หยิบของเล่นหยิบพวกน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย
ใส่ในกระเป๋าผ้าที่เธอสะพายมาเนี่ยแล้วเดินออกไปจากร้านเฉย
โดยไม่จ่ายตังค์ทีนี้พอไอ้สัญญาณตรงข้างหน้ามันเตือนอะ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะขโมยไม่ได้หยิบกระเป๋าตังค์มา
กระเป๋าตังค์อยู่ในรถนี่กำลังจะเดินออกไปเพื่อเอาตังค์มาจ่าย
เอาเหรอ ก็ก็เลยงงอยู่นี่ไงว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่เอาของวางข้างในตรงเคาน์เตอร์ก่อน
แล้วเดินออกไปหยิบตังค์ เออทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่เจตนานะ
ใช่แต่คุณเจ้าของร้านพนักงานไม่เชื่อตำรวจก็ไม่เชื่อ
เรื่องราวนี้ค่ะเกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อที่ตำบลสามโก้
อำเภอสามโก้ที่อ่างทองผู้หญิงคนนี้เธอก็ไปเลือกเลือกเลือกสินค้าในร้านสะดวกซื้อนะ
แล้วก็เอาใส่ในถุงผ้าสีชมพูเดินออกจากร้าน
แต่ว่าคุณเวลาที่เขาจะซื้อของมันจะมีบาร์โค้ดถูกไหม
แล้วมันก็ต้องมาตื๊ดสแกนที่แคชเชียร์เวลาเดินออกไปเนี่ย
ผ่านเครื่องสแกนตรงประตูมันจะได้ไม่ร้อง
แต่พอของเธอเนี่ยไม่ได้จ่ายตังค์เธอเดินออกไปเลยค่ะ

แล้วผู้จัดการร้านคือนางสาวกนิษฐานรการ
แล้วพนักงานที่ยืนกันอยู่ตรงเคาน์เตอร์คิดเงินก็วิ่งตามออกไป
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะอย่าเพิ่งไปค่ะหยุดก่อนค่ะ
เสร็จแล้วก็ขอดูในกระเป๋า
เจอทั้งพวกสบู่ของเล่นเด็กน้ำยาล้างห้องน้ำเจอนม
คือมูลค่ามันก็ไม่ได้สูงมากมายนะ

แต่เรื่องนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจ
แล้วก็นำตัวผู้หญิงคนนี้เธอไปสอบสวนขยายผลต่อ
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะคือนางสาวคลีพัทธาพลธรรม
อายุ สี่สิบสอง ปี อย่างที่บอกไงว่าเธอเป็นเธอท้องประมาณ สอง เดือน
แล้วก็เป็นแม่ค้าขายไก่ทอดก็ขายอยู่ตรงตลาด
นัดใกล้กับร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ
บอกว่าฉันไม่ได้จะขโมยฉันไม่ได้จะลักทรัพย์
เพียงแค่ฉันลืมเอากระเป๋าเงินมาจากรถ
ก็เนี่ยที่กำลังเดินออกไปเนี่ยกำลังจะไปหยิบกระเป๋าตังค์

พนักงานสายหัวไม่เชื่อ

อะขอเคลียร์ขอจ่ายเลย

ตำรวจก็ไม่เชื่อเพราะว่าเห็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยชัดเจนอย่างที่คุณสืบสกุลบอกว่าเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่เจตนาคือถ้าเกิดว่าจะเอาไปเอาเงิน
จากรถมาจ่ายจริงอะ แล้วทำไมต้องถือของไปด้วยอะไม่เอาของวางที่แคชเชียร์ก่อนล่ะแล้วก็แจ้งสิว่าเดี๋ยวมานะคะไปหยิบกระเป๋าตังค์ก่อน
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อหารักทรัพย์
แล้วก็ควบคุมตัวเธอดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ